มาดูกันต่อนะคะกับข่าวนี้ของพี่ต้อม
ว่าพี่ต้อมเนี่ยโอ้โหห้าสิบแล้วยังแจ๋วนะคะก็เป็นดารารุ่นใหญ่เนี่ย
แต่ว่าเซตที่ไปแต่งหน้ากับน้องฉัดเป็นปัญหา
ค่ะเพราะช่างทำผมช่างแต่งหน้าเขาแย่งกันจะมาแต่งกัน
เรื่องจริงจะเป็นยังไงไปฟังพี่ต้อมเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็อยากจะใส่แบบเป็นไบโอนี่เป็นเขา

ซึ่งเราก็เกรงใจช่างผมของน้องฉัดเขา
พี่ก็เลยต้องเอาช่างส่วนตัวของพี่ไปด้วย
มันก็มีประเด็นดราม่ากันนิดหน่อย
ซึ่งโอ๊ยไปตามข่าวดีกว่า
ไม่อยากจะพูดว่าใครผิดใครถูกหรืออะไรตอนนี้นะคะ
ที่พี่ออกมาพูดในเฟสบ้างก็เพราะว่าไม่อยากให้ใครเสียหาย
แต่ระหว่างการทำงานเนี่ยยืนยันเลยว่าเราแฮปปี้กันมากอะ
แฮปปี้จนแบบไม่งั้นจะได้ภาพออกมาแบบนั้นเหรอ อื
คือตอนนี้พี่ต้อมทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องแย่งกันแต่งหน้าเนี่ยก็ไม่จริงนะคะก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือความสวยเขาจริงเลยนะคะนี่ห้าสิบห้าปีหน้าตึงเปรี้ยเลยทีเดียวเชียวนะคะ